คุณผู้ชมถ้าได้เห็นภาพแล้วจะรู้สึกสงสาร
และถ้าได้ฟังเรื่องราวจะยิ่งรู้สึกสลดใจมากขึ้น
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวเกิดขึ้นกับแม่บังเกิดกล้าวอะ
ลูกสาวร่วมมือกับลูกเขยตัดไฟไม่ให้แม่วัยเก้าสิบ
ที่เดินไปไหนมาไหนไม่ได้แบบนี้นอนอยู่แบบนี้ตัดไฟไม่ให้แม่ใช้
และน้องที่มาดูแลก็สงสารคุณแม่นะก็เลยต้องอุ้มคุณแม่
ออกมาหาห้องเช่าอยู่จะได้มีไฟฟ้าใช้กันนี่นะคะ
คนที่อุ้มคุณแม่ออกมาซึ่งเป็นลูกชายที่ดูแลคุณแม่อยู่ตอนนี้
ชื่อวนายเวียรพลนิ่มนวลอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ต้องอุ้มแม่ชื่อว่านางผินนิ่มนวลอายุเก้าสิบสองแล้วนะคะ
ออกมาจากบ้านบ้านที่ไม่ต้องเช่าเนี่ยนะออกมาหาบ้านเช่า
เสียเงินอยู่ที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธ
ทำไมต้องหนีออกมาล่ะก็เพราะพี่เขย
ซึ่งเป็นสามีของลูกสาวคนโตของคุณยายท่านนี้ ไม่ให้ใช้ไฟในบ้านค่ะ
นายวิรพลเล่าให้ฟังว่าแม่ของเขาก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เหินไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เพราะสะโพกหลุดหลุดแบบนี้หกปีแล้ว
ก่อนหน้านี้แม่อาศัยอยู่กับพี่สาวคนโต
แล้วก็ยกที่ดินให้กับพี่สาวคนโตไปแล้ว
หลังจากนั้นพี่สาวค่ะ กับสามีได้ให้แม่ย้ายไปอยู่บ้านหลังเล็ก
ในพื้นที่เดียวกันนะแต่เป็นบ้านที่แยกออกจากกัน
ให้แม่ไปอยู่บ้านหลังเล็กเพียงลำพัง
เขาได้ข่าวมาแบบนั้นช่วงนั้นเขาทำงานอยู่ที่สงขลาค่ะ
เลยตัดสินใจลาออกจากงานเลยที่สงขลามาดูแลแม่
แล้วก็ช่วงที่มาอยู่นะก็ต้องใช้ไฟ
มันจะเป็นลักษณะไฟพ่วงอะพ่วงจากบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะคะ
อยู่บ้านหลังเล็กกับแม่ดูแลแม่
และจ่ายค่าไฟให้กับพี่สาวและพี่เขยเดือนละแปดร้อยบาท
แต่พี่เขยไม่เคยพอใจเลยคอยจับผิดตลอด
ว่าใช้ไฟอะไรไปบ้างแปดร้อยเนี่ยมันพอหรือเปล่า
ก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาเรื่อย
กระทั่งล่าสุดค่ะพี่เขยกับพี่สาวถอดปลั๊กเลย
ปลั๊กออกจากบ้านหลังใหญ่ทำให้ตัวเขาเองกับแม่
ไม่มีไฟฟ้าใช้ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ทุกคนก็ช่วยเหลือเราอย่างดี อืมก็คือเราก็อยากได้เงินสักก้อนหนึ่ง ใช่ไหมครับอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งมาอยู่กับ ช่วยเหลืออย่างดี
เดี๋ยวจะหาว่าฟังความข้างเดียวนะ
เราก็ไปพูดคุยกับฝั่งพี่สาวเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
พี่สาวเขาก็ให้เหตุผลมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
พี่สาวคนนี้ชื่อว่านางเพียงโพราอายุหกสิบหกปี
ยอมรับค่ะยอมรับว่าสามีตัวเองที่ชื่อว่านายสังวานเนี่ย
เป็นคนถอดปลั๊กเพื่อไม่ให้น้องชายกับแม่ใช้ไฟฟ้าจริง
ตัวเธอเองไม่รู้จะทำยังไงนะคะเป็นคนกลางลำบากใจ
ก่อนหน้านี้เขากับแม่หมายถึงตัวพี่สาวคนนี้เนี่ยนะ

กระทั่งน้องชายกลับมาอยู่บ้านกับแม่นี่แหละ
เริ่มมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวฟังเสียงหน่อยค่ะ
เรามาขออยู่ใต้ต้นนี้มะขามดีกว่า ใต้ต้นมะขามนี่ ก็พอดีก็ผมปลูก ห้างไว้ให้หลาน อืม ครับ

จะกลับมาอยู่ที่นี่เหรอ ได้ถ้าเขาไม่เข้ามานะเขามาให้ เมียผมเลี้ยง
อะไรเนี่ยผมก็ไม่ว่า แต่ครับผมไม่เอาเขา ผมพูดตรงๆเนี้ย อืมแต่เราไม่เอาเขาแล้ว อืม ครับ จริงเราเลี้ยงแม่มันอยู่ตั้งนานแล้วครับ พอเขาเข้ามามันมีปัญหาอยู่สุ่มอยู่ในกลุ่มเนี่ย นี่เคยเขาดึงไฟออกแล้วแม่เขาก็ร้อนเนี่ย

ฟังดูแล้วเหมือนจะมีปัญหากับน้องชายนี่นะคะ
ตามคำพูดของพี่เขยเอาอย่างไรก็ตามพูดคุยกันนะคะ

เบื้องต้นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ไปกับพร้อมกับกำลังใจและความช่วยเหลือเป็น
สงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งจำนวน สามพัน บาท
ไปให้ครอบครัวหมายถึงฝั่งของน้องชายที่ดูแลแม่อยู่นี่แหละค่ะ